อีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับสาวโคราชท่านหนึ่งเป็นอย่างดี
กับอาชีพรับจ้างถอนงอก
ถ้าถ้าจ้างคนนี้มาถอนงอกผม

ผมของผมก็คงไม่มีแล้วล่ะครับ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณสิริขวัญเรืองแสงนะคะ
เขาโพสต์รับจ้างถอนผมงอกผมคันขนรักแร้
นอกสถานที่ชั่วโมงละแปดสิบบาท

บางคนเขาไม่โกนเขาก็ถอนเอา
ใช่นี่แหละในเพจเฟซบุ๊คต่าง
เขาก็ไปโพสต์ลงไปที่อยู่ในจังหวัดนครราชศรีมา

ดูสิเห็นไหมมีรับดึงไข่เห่าอะไรด้วยนะ
คือมีผู้สนใจติดต่อให้ไปถอนผมงอกผมคันเยอะมาก
คิวเต็มแน่นทุกวันต้องจองล่วงหน้านะจ๊ะ สองถึงสามจ้ะ

เพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถหาเงินได้ดีในยุคเศรษฐกิจแบบนี้

ตามหาเจ้าของโพสต์ชื่อว่าคุณสิริขวัญนี่แหละ
คุณใหม่นะคะคุณใหม่เนี่ยกำลังถอนผมงอกผมคันให้ลูกค้าอยู่ที่ชุมชนวัดเลียบ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
คุณใหม่เขาจะใช้แหนบค่อยถอนงอกทีละเส้นทีละเส้น
ให้กับลูกค้าถอนไปเพลินไปฟินมาก
คุณใหม่เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านั้นตัวเองมีอาชีพค้าขายของกิน
แต่ช่วงโควิดสิบเก้าได้รับผลกระทบ
ก็เลยทำให้ขายของไม่ค่อยได้ก็ยกเลิกเลิกกิจการไปเลย
สถานการณ์ดีขึ้นหาอาชีพอื่นแทนดีไหม
แทนการค้าขายก็เลยไปรับจ้างถอนผมหงอก
เพราะว่าเห็นว่าญาติก็ใช้ให้ถอนบ้างอะไรอย่างนี้ ครับ
ญาติคุณตาคุณยายเอามาถอนงอกให้หน่อยนึกออกไหม

คุณเคยตอนเด็กไหม คุณ พ่อคุณยายอะไรเงี้ยให้ถอน งอกแล้วก็ให้เส้นละบาท เคยครับ เออ
ใช่ไหมตอนเด็กเราจะทำแบบนี้กัน
ซึ่งเขาก็เลยคิดว่าอาชีพนี้น่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเขาได้
ก็เลยโพสต์รับจ้างถอนผมงอกลงในกลุ่มเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่ามีคนสนใจเยอะมากคุณรู้ไหมรายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่าวันละหกร้อยเจ็ดร้อยบาท
รายได้ดีถือว่าประกอบเป็นอาชีพได้เลยค่ะเลี้ยงตัวเองได้ดีเลย
ตอนนี้คุณใหม่ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะยึดอาชีพถอนผมหงอกผมคันนี่แหละเป็นอาชีพหลัก
แล้วก็กำลังจะเปิดห้องเช่าเล็กเป็นร้านเป็นหน้าร้านไปเลย
ตอนนี้ยังรับจ้างไปตามบ้านอยู่ใช่ไหม
ใครสนใจอยากจะถอนผมงอกผมคันนะติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้
เอาแค่จังหวัดนครราชสีมาก่อนนะคือดิฉันเคยไปสัมภาษณ์ อาชีพรับจ้างถอนผมงอกแล้ว
ในรายการเศรษฐีป้ายแดง เป็นเศรษฐีนะจ๊ะ เป็นไงบ้าง
จริงดิฉันไปลองทำกับเขาด้วยเขาจะสอนคือเขาจะมีเครื่องมือ
แล้วเขาจะทำแบบละเอียดมากแล้วคุณรู้ป่ะผมที่ถอนงอกยากที่สุดคือผมสกินเฮด

มันสั้นนะดิมันสั้น ใช่ ดึงยากหรือยังไง
ใช่ มันไม่ใช่ง่ายนะคุณ
ดิฉันลองไปแป๊บเดียวตาไหลรวมกันเลย

สนใจก็ลองดูแล้วกันเนาะเป็นหนึ่งอาชีพที่ดีสุจริตนะคะ